คุณผู้ชมคะเอาจริงนะหลังจากช็อตวางบัตรของคุณพิธาแล้วเนี่ย

ตรงที่จอดรถปกติจะจอดรถตู้คันนี้ของคุณพิทาอยู่ประจำค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานตอนที่นักข่าวไปไม่เจอแล้วนะ
แล้วนักข่าวเองก็ไปถามจากตำรวจรัฐสภาที่ดูแลความเรียบร้อยในจุดจอดรถตรงนี้
ก็รู้ว่าอ๋อรถของคุณพิธาขับออกไปพอมีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะ
แล้วก็เดินออกมาจากห้องประชุมหลังจากนั้นไม่เกินครึ่งชั่วโมง
รถตู้ขับออกไปเลย ทีเนี้ยก็เลยต้องไปถามคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลยค่ะอืม
ไกลหน่อยค่ะ คุณชัยธวัฒน์ถามจริงๆตอนนี้กำลังใจของคุณพิธายังดีอยู่ไหมครับ
แล้วมันจะไปซ้ำรอยปีหกสองไหมแล้วตอนนี้จะให้สิทธิ์เพื่อไทยในการเสนอชื่อเลยหรือเปล่า

ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับเนี่ยเดี๋ยวต้องคงต้องขอเวลาคุยกันสักนิดหนึ่ง
พี่ต่อมแล้วเสร็จแล้วทีนี้พอรัฐสภามีมติไม่ให้เสนอชื่อพี่พี่ทิมอีกรอบหนึ่งตรงนี้ครับ
เราจะให้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลกับพักเพื่อไทยเลยไหมครับ
หรือว่าเรายังต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งก่อน
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอพูดคุยกันนะครับสักครู่
ได้ยินใช่ไหมคะ คุณพิธามีกำลังใจดีเต็มร้อยอยู่
แล้วก็การโหวตนายกเนี่ยเอาจริงอันนี้ก็ถามเหมือนกันนะหลายคนถามว่า
ต้นสิงหาฉันจะได้รู้ไหมว่าหน้าตานายก
คนที่ สามสิบ ของไทยจะเป็นแบบไหน
ทีนี้คุณชัยธวัฒน์บอกว่าเชื่อว่าการโหวตนายกเนี่ยน่าจะจบในเดือนนี้นะคะ
แต่ทีนี้พอมีการจับตาว่าเอ๊ะเพื่อไทย
จะได้สิทธิ์ในการเสนอชื่อแคนดิเดตคนต่อไปหรือเปล่า
นักข่าวไปถาม ไปถามคุณอนุทิน นะทาง ฝั่งภูมิใจ ไทย ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอพูด คุยกันนะครับสักครู่
ถ้าเกิดว่าเพื่อ ไทย ในฐานะแบบ พักที่ได้คะแนนเสียงอันดับก็ คงไม่นาน นะครับก็ คงจะมี
มาเทียบเชิญภูมิใจไทยเป็นพักอันดับสาม
คะแนนเสียงเนี่ยมาร่วมรัฐบาลมาจับมือกันเนี่ย
คุณอนุทินจะมีเงื่อนไขอะไรไหมอะคะฟังคุณอนุทินตอบค่ะ
ถ้าอันดับอันดับสองไปผูกอยู่กับพรรคก้าวไกลอยู่ก็ ก็ตามที่แถลงไว้ตามที่โฆษกพรรคได้แถลงไว้ยังมีอีกหลายขั้นตอน เราก็ ให้กำลังใจทุกคน เงื่อนไขรวม เงื่อนเงื่อนเงื่อนไขรวม
ร่วมรัฐบาลมีอะไรบ้างคะถ้าเขามาทาบทามค่ะ เพราะว่าสัปดาห์สัปดาห์นี้เขา บอกสเปครัฐบาลก่อนได้เลยไหมคะ วันนี้ขอ เจ็บคอ อ่า อ๋อเจ็บคอ

คอ อะไม่งั้นเดี๋ยววันนี้ถามใหม่ ไม่รู้ว่าการเจ็บคอหายยังอะนะคะ อืม

จิบน้ำผึ้งมะนาวหน่อยนะคะคุณอนุทินทีนี้
ท่าทีของเพื่อไทยเนี่ยนักข่าวรายงานเพิ่มเติมนะคะว่า
ยังยืนยันหารือกับแปดพักร่วมแต่ก็ไม่ได้ระบุไงว่าเมื่อไหร่
แล้วรายชื่อคนต่อไปจะเป็นคุณเศรษฐาเลยไหม

คืออันนี้เขาบอกว่าขอกลุ่มผู้บริหารพรรคขอหารือกันก่อน
ก็ถ้า เกิดว่าเรา จะโหวตกันอีกที นึงคือวันที่ยี่สิบเจ็ด ตรงกับวัน พฤหัส หน้าฟังอีกทีก็แล้ว กันว่ามี ความคิดว่าอย่างไรแล้ว ก็ แนวทางในการที่จะ
เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ

คือหลังจากนี้อาจจะได้เห็นการนำเสนอข่าวทางฝั่งพรรคเพื่อไทยมากขึ้นกว่าเดิมอีก
รวมไปถึงภูมิใจไทยด้วย ต้อง รอดูกันคุณผู้ชมฮะ ใช่